จะพาไปพบกับพ่อลูกอ่อนที่ฮอตที่สุดตอนนี้นะคะ
อยู่ที่ตำบลแม่นาเรือจังหวัดพยาวคุณผู้ชม
บอกเลยว่าพ่อลูกอ่อนที่นี่ฮอตมาก
คนนี้ไปลุมล้อมกันแบบนี้เลย

นี่ค่ะมากันแบบทุกเพศทุกวัย
หรือเจ้าพ่อยมทัศน์ค่ะ
ตั้งอยู่ข้างซุ้มประตูทางเข้าวัดแม่นาเรือหมู่สิบนั่นเองจ้า
สำหรับเจ้าพ่อยมทัศน์นะคะหรือว่าเจ้าพ่อลูกอ่อนที่เรารู้จักกันเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาเคารพสัทธากันมาเนิ่นนานแล้วนะ

ก็มีเรื่องเล่ามีตำนานเชื่อกันว่า
เป็นเทพที่ปกปักรักษาให้ชาวแม่นาเรืออยู่ดีมีสุข
แล้วก็ยังโดนบันดาลให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วด้วยนะจ๊ะ

และแน่นอนว่ามันใกล้วันแห่งการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแบบนี้
มีหรือที่ชาวบ้านเขาจะพลาดกัน
ก็ต้องมากราบไหว้ขอโชคกับเจ้าพ่อกันสักหน่อยละจ้า
ซึ่งถ้ากราบไหว้กันเสร็จแล้วกลับบ้านเลย

ใครไม่รู้แต่ชาวบ้านแถวนั้นรู้ว่าไปกราบไหว้แล้วจะต้องทำยังไงต่อ
เพราะทุกคนเข้ามาเพื่อสิ่งสิ่งนี้

งค่ะล้วงเข้าไปค่ะอืมอีกนิดนึงเอ้ยได้แล้ว
เป็นการล้วงจับหินลงไปในหาย
เดี๋ยวนะล้วงหายจับหิน
เอาให้มันเอาให้มันถูกน้องใบตอง
ล้วงหายจับหินล้วงจับหินไปในหายอะไรประมาณนี้ค่ะ
ดิฉันก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับวิธีนี้เท่าไหร่

ข้างในเนี่ยจะมีหินสีขาวอยู่เพียบ
จับได้อะไรหยิบออกมาดูแล้วจำเอาไว้ขึ้นใจเลยนะ
เขาบอกว่าถ้าคุณดวงดีไม่แน่ไม่แน่
หินนี้อาจจะนำโชคมาให้ก็ได้
แต่ในหินนั้นมันมีอะไรก็ดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะ
แต่อย่าลืมล้วงหินในหายกันจนเพลินนะคะคุณ

ไม่แน่นอนไม่รับประกันว่าคุณเนี่ยจะมีเงินมีทอง

ก็ต้องจากการทำงานลงมือด้วยตัวเองเหมือนกัน
ก็ต้องฝากเตือนนะจะไปลงไปล้วงเนี่ย
ล้วงไปในหายเพื่อจับหินก็ต้องล้างมือ

พื่อความสะอาดและปลอดภัยห่างไกลจากโควิด